ที่สงขลามีเหตุการณ์เพื่อนบ้านปืนดุนะฮะบ้านหนึ่งเลี้ยงไก่บ้านหนึ่งเลี้ยงหมาแน่นอนนะฮะไก่กับหมาไม่ถูกกันไก่กับหมามันก็มีการ บุกเข้าไปกัดกัน คนทะเลาะกันแทนไก่กับหมาคุณผู้ชมทะเลาะกันไปทะเลาะกันมามีฝ่ายหนึ่งปืนดุเอาปืนไปกระหน่ำยิงอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตคาบ้านติดตามเหตุการณ์นี้จากรายงาน
เก้าอี้ไม้หินที่เล้าไก่เป็นสถานที่ที่จ่าสิบเอกเรวัตเรืองช่วย

และเป็นสถานที่ที่เขาถูกยิงเสียชีวิตจากฝีมือของเพื่อนบ้าน

โดยตำรวจภูทรเมืองสงขาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
พร้อมหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ขณะที่จ่าสิบเอกเรวัตตั้งวงดื่มเบียร์กับเพื่อนบ้าน
จนถึงค่ำเพื่อนบ้านได้แยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่จ่าสิบเอกเรวัตยังคงนั่งดื่มต่ออยู่คนเดียว
โดยนายประมุกได้เดินถือปืนมาที่หลังบ้าน
ก่อนที่จะกระนำยิงจ่าสิบเอกเรวัตจนเสียชีวิต

กระทั่งช่วงบ่ายวันนี้นายประมุขได้เข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
โดยเจ้าตัวให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
อ้างว่าวันเกิดเหตุตั้งใจจะไปเคลียร์ปัญหากับจ่าสิบเอกเรวัต
ที่กำลังตั้งวงดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนบ้าน
เรื่องสุนัขของเขาถูกวางยาตายไปสองตัว
แต่ตอนนั้นเมื่อเข้าไปถึงจ่าสิบเอกเรวัตพูดว่า

และขณะนั้นเขาเห็นผู้ตายกำลังล้วงมือเข้าไปที่เอว

ด้วยความกลัวจึงใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยกระหน่ำยิงไม่ยั้ง

หลบหนีไปซ่อนตัวในป่าใกล้หมู่บ้าน

สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาระบุว่า
ปมปัญหามาจากเรื่องที่ผู้ก่อเหตุรำคาญเสียงไก่ของผู้ตาย

ก่อนจะเกิดเหตุสุนัขของผู้ก่อเหตุไปกัดไก่ของผู้ตาย
และสุนัขของผู้ก่อเหตุถูกวางยา

ในที่เกิดเหตุไม่พบว่าผู้ตายพกปืนติดตัวไปด้วย
ซึ่งเป็นเพียงคำให้การของผู้ต้องหาเท่านั้น
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสพเมืองสงครา

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
โดยผู้ต้องหาปฏิเสธทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ทางครอบครัวได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
วัดคลองเปรย์ท่ามกลางความโศกเศร้า

ซึ่งเธอยืนยันว่าผู้เป็นสามีรักไก่
และพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างเพื่อให้ได้เลี้ยงไก่
โดยเธอไม่คาดคิดว่าจะสูญเสียสามีไป

นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน